แฟนคลับเยอะไม่แพ้คุณพ่อคุณแม่เลย

ทั้งนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่คนนี้นะฮะ

บอกเลยปังไม่ไหวนะฮะ ฉายาคน นี้อย่างที่รู้กัน โอ้ โห
น้องแป๋วแหววขวัญใจแฟนคลับบอกเลยฮอตจริงอะไรจริง

ไม่นะฮะยังไม่ถึงนี่บอกเลยน้องยังไม่ถึงแปดขวบก็มียอดขนาดนี้แล้วนะฮะ
ต้องบอกว่าพี่ป้าน้าอาเนี่ยเขาชอบเพราะว่าเป็นเด็กที่แบบตากลมโตนะฮะ
มีความสดใสฉายแววตลอดสมฉายาเขานะแป๋วแหววนะฮะ
เพราะว่าพี่ชายวัยห้าขวบอย่างน้องดีแลนด์ก็ฮอตเหมือนกัน
ฮะ ไอ จี Official ของ ดี แลน ดี เนี่ยก็มียอด follow เกือบ สี่แสนวิวเอ้ยเกือบ สี่แสน follower แล้วนะฮะ
แล้วก็ที่เขาชอบน้องดีแลนด์เนี่ยเพราะว่าบุคลิกเนี่ยนอกจากจะแสบซ่าแล้วเนี่ย
ยังเป็นพี่ชายที่แสนดีเขาเป็นสายละมุนนะคนนี้
อยู่กับน้องสาวจะมีมุมแบบว่าหอมแก้มเล่นกันมุ่ง
คือเวลาเล่นคนเดียวเขาดูเป็นคนสนนะน้องดีแลนด
แต่พออยู่กับน้องสาวเนี่ยความตะมุตะมิไม่รู้มาจากไหนนะน่ารักมากเลยนะคะ
ไปต่อกันที่บ้านนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยต้องใช้คำนี้เลยเพราะว่าดิฉันเป็นแฟนคลับคุณพ่อเขา
ก็ต้องเป็นแฟนคลับลูกด้วยคุณขานี่ดูสิ
แฟนคลับติดตามลูกเขานี่เกือบสามแสนอยู่เหมือนกันนะฮะ
น้องก็คือเด็กชายทีทองธรรมชื่อเพราะจังเลย
และเด็กชายพีทองธรรมตันจรารักษ์ค่ะ
พุ่งทะยาไปสองแสนหกแล้วนะคะคุณค่ะ
ดูสิความน่ารักน่าเอ็นดูของคู่นี้
ตามกรี๊ดพ่อตั้งแต่เป็นนักร้องพูดตรง

น่ารักมากตาชั้นเดียวเขานะ
แล้วก็แก้มป่องปากนิดจมูกหน่อย
ทรงผมเนี่ยตามสไตล์เพราะส่วนใหญ่แม่จะตัดให้นะ

กดด่วนเลยจะได้เจอความน่ารักทุกวันเลยค่ะ
หน้าเหมือนคุณพ่อเลยสองคนนี้
ปิดท้ายกันที่สาวน้อยคนนี้ครับสาวน้อยแสนสวยน้องเวทมนต์ครับ
ของคุณแม่ใบเตย เขานะฮะ ค่ะ
บอกเลยน้องเนี่ยอายุยังไม่ถึงหนึ่งขวบ
แต่ว่าแฟนคลับเนี่ยจุกเลย

มี follower ติดตามเกือบแสนคนแล้วนะฮะ
คุณแม่เนี่ยเขาเปิดเอาไว้ ไอ จี Baby เวทมนต์นะฮะ

ใบเตยเนี่ยบอกว่าเขาเรียกลูกสาวว่า

ก็คือแบบว่ามาจากความจ้ำม่ำตุ้ยนุ้ยอะไรแบบนี้

เราก็ชอบแล้วคือน่ารักมากนะ

เพราะว่าเวลาอยู่บนเวทีเนี่ยคุณแม่ก็จะเปรี้ยว

แล้วน้องเวทมนต์ก็น่ารักมากคุณผู้ชมค่ะ